พิธีจับไปรษณียบัตรทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพั
เริ่มขึ้นแล้วที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

คว้ารางวัลที่หนึ่งเงินสด สิบ ล้านบาท

จำนวนปรายศนียบัตรจากทั่วประเทศที่ส่งเข้ามา
ร่วมลุ้นทายผลว่าใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพัน
มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านฉบับค่ะ
และมีเพียง หกสิบสาม ล้านฉบับเท่านั้น
ที่ทายถูกว่าโปรตุเกสเป็นแชมป์
และในที่สุดมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้น
ที่จะคว้าเงินรางวัลสิบล้านบาท
เราไปติดตามว่าเขาเป็นใครพร้อมๆกันค่ะ
ขั้นตอนการจับรางวัลรางวัลที่หนึ่งเงินสดสิบล้านบาท
นายฟรานซิสกูวัชปาโก
เอกอัครราชทูตโปรตุเกสประจำประเทศไทย
เป็นผู้จับปรายศนียบัตรหาผู้โชคดี
ซึ่งขั้นตอนการจับรางวัลที่หนึ่งรวมทั้งรางวัลบ้านและรถยนต์

ได้ใช้ลูกปิงปองแทนกองไปรษณียบัตรจำนวน สิบ กอง
จากนั้นเอกอัครราชทูตโปรตุเกสประจำประเทศไทย
เป็นผู้สุ่มจับลูกปิงปองเพื่อเลือกกองปรายศนียบัตร
จับรางวัลที่หนึ่งปรากฏว่าจับลูกปิงปองได้หมายเลขสองค่ะ
นั่นหมายถึงว่าผู้โชคดีรางวัลใหญ่นี้
จะอยู่ในกองหมายเลขสองนะคะ
และเมื่อนาทีระทึกใจลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
มาถึงนายฟรานซิสกูวัชปตู
เอกอัครราชทูตโปรตุเกสประจำประเทศไทย
ใช้มือคว้าปรายศนียบัตรที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันโปรย
โดยมีนายสราวุธวัชรพลบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และนางสมรเทิดธรรมพิบูล
รมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดร่วมเป็นสักขีพยาน
และไปรษณียบัตรที่อยู่ในมือของเอกอัครราชทูตโปรตุเกสประจำประเทศไทย
ก็คือ นัทยาแก้วศรีลา
ซึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบ หมู่เก้า ตำบลชัยวาน อำเภอชัยวาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ
และในระหว่างนี้นะคะเป็นการจับรางวัลลำดับที่สอง
ซึ่งรางวัลที่สองเงินสดหนึ่งล้านบาทจำนวนสิบรางวัลรวมสิบล้านบาท
ใช้วิธีการจับปรายศนียบัตรจากทั้ง สิบ โซน โซนละหนึ่งรางวัล
โดยผู้มีเกียรติและตัวแทนสปอนเซอร์ร่วมจับรางวัลผู้โชคดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณนัทยาแก้วศรีลาชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ที่คว้ารางวัลเงินสด สิบ ล้านบาท
ส่วนแฟนบอลที่กำลังลุ้นในรางวัลอื่นๆที่มีมากกว่า หนึ่งร้อย รางวัล
สามารถติดตามรายละเอียดผลการจับรางวัลได้
ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่
สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และจะ
ล่วงหน้าวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมถึงสื่อต่างๆของทางเครือไทยรัฐค่ะ

รายงานจากโกดังหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

และขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ